คุณผู้ชมคะที่จังหวัดราชบุรีค่ะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่ามีเพื่อนๆล้อมวงกินข้าวกินเหล้ากันอยู่เหมือนกับว่าไปฉลองที่เพื่อนเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำมีอยู่สองคนในกลุ่มลุกขึ้นไปคุยกันคุยกันไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็ไม่รู้
ฝ่ายหนึ่งชักปืนยิงใส่อีกฝ่ายหนึ่งจนเขาเสียชีวิตคนยิงก็หนีไปแต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยสิคะ
พอเห็นศพแล้วเนี่ยโอ้โหร้องไห้กันแทบเป็นลมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือพ่อเห็นศพลูกชาย ร้องไห้จนแบบเป็นลมไปเลย ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายบัญชาบุญธรรมหรือในร็อกอายุสี่สิบค่ะ ผู้ก่อเหตุคือนายประพัฒน์อินทรชาติหรือนายแอนอายุ
ก็เป็นเพื่อนกันนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นริมคลองโพหักที่อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
พอศพของนายบัญชาไปถึงสาราวัดใหญ่โพหัก
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนา
ญาติญาติก็ร้องไห้เสียใจอย่างที่เห็นในภาพ
ทุกคนก็กอดร่างไร้วิญญาณของในร็อกด้วยความอาลัย
ทีมข่าวคุยกับพี่สาวของในร็อกค่ะ
พี่สาวบอกว่าครอบครัวก็ยังไม่รู้จริงว่าปมเหตุมันคืออะไร
มั่นใจว่าการเสียชีวิตของน้องชายไม่เกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย
คือตั้งแต่น้องชายออกมาจากเรือนจำ
ก็สัญญากับครอบครัวว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี
จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก

พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าน้องชายถูกลวงไปฆ่าหรือเปล่า
คือวันที่เกิดเรื่องเพื่อนน้องชายโทรตามให้ไปกินเหล้า
โทรตามหลายรอบมากน้องชายก็ปฏิเสธนะไม่ยอมออกไป
เพื่อนในกลุ่มบอกว่ามาเถอะมาฉลองให้เพื่อนหน่อย
เพื่อนเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ
น้องชายก็เลยยอมออกไป ตั้งแต่เขาออกมา ก็เกือบปี
แต่ที่แน่คนก่อเหตุไม่ใช่ลูกผู้ชาย

แล้วตั้งคำถามเลยว่าเป็นเพื่อนกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเป็นเพื่อนกันจริงมันต้องคุยกัน
มันต้องให้อภัยกันได้ไม่ใช่มายิงกัน
ก็ย้ำว่าครอบครัวจะสวดศพให้ลูกชายสามคืน
ถ้ายังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้ก็จะเก็บศพเอาไว้แบบนี้ค่ะ คุณแม่ตั้งใจจะเอาไว้อย่างนี้ก่อน เหมือนกันทุก
พี่น้องเขาเหมือนกันเลย คดีไม่จบไม่ไม่เลิก แล้วอนุญาตให้ตำรวจให้ ทำคดีให้ถึงที่สุดยิงเป้าได้ยิ่งดี จริงคนแบบนี้เอาไว้ไม่ได้หนักโลกออกมาเดี๋ยวชาวบ้านเดือดร้อนอีกพอผิดใจนายเนี่ยยิงพอไม่ถูกใจใครยิงมันใช้ไม่ได้ นะคดีไม่จบเราทำ เพื่อนมนุษย์ในแผ่นดินเดียวกันน่ะ
จะทำแบบนี้มันใช้ไม่ได้หรอกมันไม่ใช่คนแล้ว
จริง มันก็เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
แล้วทำไมผิดแล้วไม่ให้อภัยเพื่อนอะ

ผู้ต้องหายังหนีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้ไปคุยกับแม่ของผู้ต้องหานะฮะ
ชื่อนางสมทบนะครับ
คือแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุนี่ยังติดต่อลูกชายไม่ได้เหมือนกัน

แต่ที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่าลูกชายเคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แต่คือแม่เขายืนยันว่าลูกชายเขาตอนที่อยู่บ้านนะ

ไม่เคยไปสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับใคร
ถ้าลูกฟังอยู่แม่อยากบอกผ่านไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เลยว่าแม่เนี่ยเป็นห่วงมากตอนนี้
กลัวว่าลูกจะเป็นอันตรายซ่อนอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
ขอให้ออกมามอบตัวกับตำรวจเถอะลูก
ห่วงนะเราก็รู้ว่าลูกเราผิดแต่เราก็ห่วง เขาก็

นะ ก็อยากถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาเข้ามา
ใช่เออเขาก็บอกพวกพวกเป็น
เขาก็พูดว่าเออถ้าติดต่อได้ให้คุยให้มอบตัวอะไรอย่างนี้
แม่ก็เอออยากให้มอบแต่แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ไม่ติดต่อแม่เลย
ไม่รู้เลยแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาหรอก
อืม ปกติอยู่กันที่นี่มีใครกันอยู่บ้าง

แต่แม่ก็ว่าจะพูดหาว่าเข้าข้างลูกมันก็ไม่ใช่นะเขาก็จิตใส่ใจคอเขาก็ดี
ก็มีคนชอบคนรักเขาเยอะนะแต่ทีนี้เขามีปัญหาอะไรกันแม่ก็ไม่รู้เขาอะนะ
ที่เขาร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกันในคืนเกิดเหตุ
เนี่ยนะฮะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้คุยด้วยนะครับที่งานศพเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าตอนที่ร่วมวงกันเขาก็ไม่เห็นนะว่าในร็อกผู้ตายกับนายแอนผู้ก่อเหตุเนี่ยมีปัญหาทะเลาะอะไรกัน
เพราะตอนที่นั่งดื่มด้วยกันเนี่ยฮะ คือเขาก็ยังหัวเราะยังชนแก้วกันอยู่เลย
ก็ดูปกตินะแต่เพื่อนในกลุ่มเนี่ยจะรู้กันดีว่าทุกครั้งเวลาที่ในแอนผู้ต้องหาเนี่ยเขาเมาเนี่ย
เขาจะอารมณ์ร้อน เหมือนแม่บอกลูกชายเป็นคนดีใช่ไหมเวลาอยู่บ้าน
แต่ว่าเวลามากินเหล้าเนี่ยแล้วเมาเมื่อไหร่อารมณ์ร้อนทันทีใครพูดจาไม่เข้าหูนะ
พูดอะไรผิดใจนิดหน่อยจะโกรธแล้วเวลาโกรธชอบเอาปืนเนี่ยออกมาขู่
คือคนตายในร็อกนี่เสื้อเหลืองนะฮะที่ยืนยืนอยู่เนี่ยนะครับโอบเพื่อนอยู่
อีกคนในแอนนะฮะเสื้อขาวที่เป็นผู้ต้องหาที่ยังหนีอยู่นะครับ
ทางภูมิกับการสพโพหักนะครับพันตำรวจเอกทัชชัยทิพเนธ
วันนี้ท่านก็มาร่วมพิธีรดน้ำศพผู้ตายด้วยนะครับ แล้วก็ถือโอกาสในการ สอบถามข้อมูล
จากเพื่อนของผู้ตายและผู้ต้องหาที่อยู่ในคืนวันเกิดเหตุด้วย
เบื้องต้นตอนนี้ศาลจังหวัดราชบุรีอนุมัติหมายจับนายประพัฒน์หรือว่านายแอนผู้ต้องหาแล้วนะครับ
กำลังเร่งติดตามตัวอยู่ตำรวจเชื่อว่ายังกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนี่แหละ
ส่วนสาเหตุ การก่อเหตุคาดว่าคงจะมีการทะเลาะวิวาดกันในวงเล่า
หรือไม่ก็นายแอนผู้ก่อเหตุกับนายร็อกผู้ตายเขาอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรที่ทำกันอยู่
ในเชิงอาจจะเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายอะไรพวกนี้แล้วก็ไม่มีใครรู้ข้อมูล
อาจจะออกไปเคลียร์กันแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้น